ตั้งแต่บริเวณทางตอนบนจนถึงตอนล่าง

แต่ว่าอากาศหนาวเย็นแบบนี้
จะอยู่ไปนานเมื่อไหร่

บรรเทาสถานการณ์ความหนาวของคุณสุภาษารา

ดูกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้มีมวลอากาศเย็นนะครับเขาแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
ตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่จะแรงที่สุดในรอบนี้นะครับ
หลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
แน่นอนครับการที่มีอากาศเย็นเข้ามาเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญครับ
ที่ทำให้สถานการณ์หมอกในพื้นที่กรุงเทพนั้นเบาบางลงนะครับ
เพราะว่าอากาศเย็นนั้นเขามาไล่กระแสลมที่มาจากทิศใต้นะครับ
ซึ่งเป็นกระแสลมที่หอบเอาความชื้นหอบเอาความร้อนเข้ามาปกคลุม
แน่นอนถ้าหากไม่มีความร้อนที่จะเอากลุ่มฝุ่นละอองต่างที่อยู่บนพื้นดินนะครับ
ขึ้นข้างบนฝุ่นละอองก็จะลดลงในระยะนี้
แต่อย่างที่บอกเลยครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปคงอาจจะต้องเตรียมรับมือกันอีกครั้งครับ
เพราะว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่คอยมากดไว้ไม่ให้ฝุ่นละอองเนี่ยนะครับลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าจะค่อยๆอ่อนกำลังลงไปนะครับ
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คือกระแสลมจากทิศใต้ครับ
ทิศเดิมที่มาพร้อมกับความร้อนอบอ้าวนะครับ
แล้วก็มาพร้อมกับกลุ่มความชื้นที่จะพัดเข้าสู่บริเวณตอนกลางของประเทศไทย
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกนะครับ
ก็จะช่วยเอากลุ่มฝุ่นละอองที่อยู่ตามพื้นลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกครั้ง
และช่วงเช้าจะถือว่าเป็นช่วงที่อาจจะต้องระวังหน่อยนะครับ
เพราะว่าตอนเช้าครับอากาศด้านบนยังคงเย็นอยู่
ดังนั้นจึงทำให้ลักษณะของกระแสลมที่มีการเคลื่อนที่ผ่านในบริเวณดังกล่าวก็จะมีลักษณะค่อนข้างนิ่งนะครับ
กลุ่มหมอกควันกลุ่มฝุ่นละอองก็จะปกคลุมในบริเวณดังกล่าว
วันถึงสองวันก็อาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังกันหน่อย
ทีนี้มาดูกันนะครับว่าหลายคนตั้งใจรอคอยเรื่องของสถานการณ์ฝน
เพราะว่าถือว่าเป็นหนึ่งปัจจัยสำคัญที่จะช่วยบรรเทาสถานการณ์
หมอกควันกลุ่มฝุ่นละอองต่างที่ฟุ้งกระจายในอากาศได้
ตอนนี้ครับมีหนึ่งสัญญาณนะครับเป็นการก่อตัวของหย่อมฝนหย่อมหนึ่งนะครับ
โดยจากการคาดการณ์จากระบบพยากรณากาศของกรมบุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับ

จะเป็นกลุ่มฝนที่มีการเคลื่อนตัวมาจากบริเวณประเทศฟิลิปปินส์ครับ

การว่ากลุ่มฝนกลุ่มนี้จะเข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ
ในช่วงวันที่สิบเก้านะครับก็จะเข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่
ตั้งแต่ในบริเวณตอนกลางจนถึงตอนล่างก่อนนะครับ
ช่วงวันที่ยี่สิบครับก็จะเข้ามาปกกลุ่มกินพื้นที่กว้างมากยิ่งขึ้นนะครับ
ตอนกลางในบริเวณพื้นที่ตอนล่าง ยี่สิบเอ็ด ครับก็จะไปปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ
หลังจากนั้นกลุ่มฝนก็จะค่อยหายไป

ระลอกนี้จะมีความแรงมากน้อยแค่ไหน
นี่คือการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นต่อจากนี้เป็นต้นไปพรุ่งนี้
ก็เป็นช่วงเทศกาลตรุษจีนด้วยนะครับ
มีการจุดฟืนจุดไฟมีการจุดทูบนะครับ
ควันจากการจุดทูบจากการจุดกระดาษ
อาจจะเลวร้ายกว่าช่วงอื่นที่ผ่านมา
ใครที่จะไปทำกิจกรรมก็สวมหน้ากากอนามัยด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ